เข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับ

วินาทีต่อไปนี้เป็นวินาทีที่ครอบครัวของคุณตาเลิศนะครับ
จากจังหวัดนนทบุรีนะครับ
จะต้องร่วมแรงร่วมใจกันตอบคำถาม
เพื่อสารฝันที่จะมีบ้านหลังน้อยนะครับ

ที่มีบ้านหลังนี้จะได้อยู่อย่างปลอดภัยและแข็งแรง
ฝันจะเป็นจริงหรือไม่ขึ้นอยู่กับคำถามสี่ข้อนะครับ

พันบาท ตอบถูกสองข้อ

รับหนึ่งแสนบาท

รับทุนไปต่อชีวิตหนึ่งล้านบาท

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญตะเลิศมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
ผมจะมีทั้งหมดด้วยกันห้าเรื่องแล้วนำมาตั้งเป็นคำถาม
ตาจะต้องเป็นคนเลือกก่อนนะครับว่าจะตอบเรื่องไหนนะฮะ
ถ้าพร้อมแล้วมาดูทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
คำถามทั้งหมดห้าเรื่องมีดังนี้
เรื่องที่หนึ่งทหารผ่านศึก
เรื่องที่สอง โรงเรียนมัธยมนาคนาวาอุปถัมภ์
เรื่องที่สามรถประจำทาง
เรื่องที่สี่กฎจราจร
เรื่องที่ห้าดารานักแสดง
เรื่องด้วยกันตาพร้อมไหม

ถ้าพร้อมแล้วคุณตาเลิศเลือกตอบเรื่องไหนเป็นข้อแรก

ทำไมถึงเลือกเรื่องทหารผ่านศึกครับคุณตา
เพราะว่าไปรบทหารเวียดนามมา

ที่เวียดนาม

โดนก็มี โอ้โห

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
โรงพยาบาลทหารผ่านศึก อยู่เขตอะไร
ตัวเลือกที่หนึ่งเขตดินแดง
ตัวเลือกที่สองเขตราชเทวี
ตัวเลือกที่สามเขตพญาไทย
ตัวเลือกที่สี่เขตจตุจักร
รู้อยู่แล้วว่าขึ้นกับเขตพญาไทครับ

ถ้าพร้อมแล้วตาเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่สามเขตพญาไทยครับ

ตายังต้องเลือกว่าจะให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

เหลือคุณยายน้อยคุณป้าโต๊ะลุงบังและน้องวา
ตาจะเลือกให้ใครขึ้นมาครับ

ตอนนี้ตาจะเลือกเรื่องไหนให้น้องวาขึ้นมาตอบ
คิดก่อนนะตาจ๋าวางเรื่องให้ดีนะ

เรื่องโรงเรียนมัธยมนาคนาวาอุปถัมภ์
เรื่องรถประจำทาง
เรื่องกฎจราจร
เรื่องดารานักแสดง

โรงเรียนมัธยมนาคนาวาอุปถัมภ์ ครับ

เพราะว่าหลานเป็นนักเรียนต้อง
ต้องรู้ ครับขอให้โชคดีนะครับคุณตาครับ
ขอเชิญน้องวามาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

เคยส่งจดหมายไปที่โรงเรียนไหม

ถ้าเคยเขียนจดหมายมาที่โรงเรียน

เพราะคำถามของเราคือ
รหัสปรายศนีย์ของโรงเรียนมัธยมนาคนาวาอุปถัมภ์

ตัวเลือกที่สี่น่าจะเป็นแถวบ้านค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วน้องวาเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

น้องวาครับน้องวาจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วจะให้ป้าโต๊ะขึ้นมาตอบเรื่องไหนครับ

ดารานักแสดงค่ะ ขอให้โชค

มาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ก็ดูอยู่หลายเรื่องนะ

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ละครเรื่องใดที่สันติสุขพรมศิริ ไม่ได้รับบทเป็นพ่อ
ตัวเลือกที่หนึ่ง คุณชายรัชชานนท์
ตัวเลือกที่สองรักในรอยแค้น
ตัวเลือกที่สามบ่วงรักกามเทพ
ตัวเลือกที่สี่ คุณสามีกำมรอที่รัก
พอเห็นคำถามก็เดาเอาแหละไม่รู้จะถูกไม่ถูกไม่รู้

ตัวเลือกที่สามบ่วงรักกามเทพครับ
ป้าโต๊ะยังไม่หมดหน้าที่ครับจะเลือกเรื่องไหนให้ลุงบังขึ้นมาตอบครับ
เหลืออีกสองเรื่องด้วยกันเรื่องรถประจำทางและเรื่องกฎจราจร

ทำไมถึงเลือกเรื่องรถประจำทางให้ลุงบัง

ขอให้โชคดีครับขอเชิญลุงบังมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ลุงบังก็เคยทำอาชีพเป็นกระเป๋ารถเมย์มาก่อน
โต๊ะก็เลยบอกว่าลุงบังต้องตอบได้แน่ในเรื่องนี้นะครับ

เรียบเรียงสมาธิให้ดีนะครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
รถเมสายใด ที่ผ่านสารกลางจังหวัดนนทบุรี
ตัวเลือกที่หนึ่ง สายยี่สิบสาม
ตัวเลือกที่สองสาย
ตัวเลือกที่สามสายหก

เก้าเจ็ด เก้าสิบเจ็ดกับหกสิบสามเนี่ย
มันจะต้องเป็นข้อหนึ่งที่ถูกครับ ถ้า
พร้อมแล้วลุงบังเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ
ตัวเลือกที่สี่สายเก้าเจ็ดครับ
เดี๋ยวเราจะไปฟังเฉลยกันในช่วงหน้านะครับว่า
ครอบครัวของตาเลิศนะครับที่มีความฝันว่าจะสร้างบ้านให้กับลูกสาวที่ท่านรักนั้น
ทำได้สำเร็จมากน้อยแค่ไหนนะครับ
กับคำถามสี่ข้อในช่วงหน้ากับเกมต่อชีวิตครับ
โรงพยาบาลทหารผ่านศึกอยู่เขตอะไร

เขตพญาไทยซึ่งเป็นคำตอบที่
ถูก